มาดูความคืบหน้านะคะจากเหตุสลดที่เกิดขึ้นกรณีมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะ
แล้วน้องเนี่ยเขาจะไหว้จากแพร่ตรงนี้ไปแพร่ที่อยู่กลางน้ำ

ค่ะแล้วก็พอไหว้ไปจะมีคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ
คือลูกศรฝั่งขวานะคะคือคนที่กำลังจะจม

ก็บอกว่าถ้าจะลงเล่นน้ำเนี่ยต้องใส่เสื้อชูชีพ
แล้วก็มีพนักงานที่แพ้เนี่ยนะก็บอกว่า
เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ดื่มเหล้ากันด้วย
คาดว่าน่าจะเมาแล้วก็คึกขนอง
ลงไปว่ายน้ำกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้

แต่ว่ามุมของน้องกลุ่มนี้ค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยมา น้องๆเขาบอกว่าก็เจ้าของแพบอกว่าลงไปเล่นน้ำได้ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เมาเขา ไม่ได้ดื่มเหล้าเขามีแค่น้ำอัดลมเท่านั้นอืม ครับ
แล้วก็ที่แพร่ที่เขานั่งกินข้าวกันอยู่

ถ้าจะใส่ชูชีพเพื่อจะลงเล่นน้ำเนี่ย

เพื่อไปขอเช่าชูชีพ เนี่ยค่ะเราก็ตามเรื่องนี้ให้ต่อ ครับ
ส่งคุณตินี่แหละนักข่าวคนเดิมของเรา
ไปถามเรื่องนี้จากเจ้าของคลิปนะคะ
นายสมนึกทองลาหรือป้อมเป็นคนถ่ายคลิป

เขาบอกว่าตัวเขากับกลุ่มเพื่อน
มาเที่ยวที่ร้านแพร่แห่งนี้เป็นครั้งแรก
คือเพื่อนบอกว่าร้านนี้คนมากินกันเยอะ
แล้วเขาก็นั่งใกล้กับโต๊ะของกลุ่มน้องวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ
นายสมนึกคนนี้คนถ่ายคลิปยืนยันว่า
น้องกลุ่มนี้ไม่ได้ดื่มเหล้า
น้องกลุ่มนี้ไม่ได้เมานะคะ
เขาก็แค่สนุกสนานกันตามภาษาวัยรุ่น
จนเขาเนี่ยได้ยินเสียงมีคนตะโกนบอกว่ามีคนจมน้ำ
แล้วก็เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่โต๊ะข้างกัน

แต่สุดท้ายกลับจมน้ำสองคน
ในกลุ่มที่มาเที่ยวด้วยกันก็รีบกระโดดว่ายน้ำไปช่วย
ช่วยได้คนนึงส่วนอีกสองคนจมคือช่วยไม่ทัน
คนถ่ายคลิปคนนี้นายสมนึกบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังติดตาอยู่เลยอะค่ะ
นึกถึงทีไรก็สงสารมาก
สารน้องทั้งสองคนที่เสียชีวิต
เขายืนยันว่าตอนนั้นไม่มีคนของร้านเข้ามาช่วยเลยนะคะ
มีแค่กลุ่มเด็กและกลุ่มของเขานี่แหละที่ลงไปช่วย
แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าที่แพร่ไม่มีเสื้อชูชีพค่ะ
ไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นจากความประมาท
เพราะถ้ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็อาจจะไม่เกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
จริงถ้ามีนะพยายามโยนลงไปนะ ใช่
ช่วยได้ระดับหนึ่งแน่นอนคุณผู้ชม
ถ้ามีแล้วแบบโยนห่วงยางไปอย่างนี้
แต่ว่าที่โป๊ะก็ไม่มีนะฮะ
ทีนี้ค่ะทางรองประหลัดอบตเขื่อนอุบลรัฐนางดวงใจปีกลม
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
อบตจัดอบรมให้ความรู้เรื่องอุปกรณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
ให้กับผู้ประกอบการซึ่งก็มีตัวแทนของร้านแพร่แห่งนี้ค่ะ
ที่เกิดเรื่องเนี่ยก็ไปร่วมอบรมด้วยนะ
แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการแพร่ร้านอาหารว่า
ในแพร่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตคนจมน้ำ
ต้องมีอะไรบ้างเขาเคยบอกเอาไว้หมดแล้ว
ซึ่งก็มีทั้งแพร่ที่ให้ความร่วมมือ
และก็มีบางแพร่ที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ทุกครั้งที่มีเรื่องนักท่องเที่ยวประสบเหตุจมน้ำ
ทางอบตก็จะระดมความคิดเพื่อปรับระเบียบข้อบังคับกันนะคะ
ในส่วนของการอบรมเนี่ยการให้ความรู้
สิ่งที่เราพบเห็นอย่างหนึ่งที่เป็นข้อบกพร่องเนอะ
ก็คือในส่วนของอบตเราพยายามที่จะส่งเสริมอยู่แล้ว
ความรู้ในการช่วยเหลือในการให้บริการ
ในการตรวจสอบด้านอาหารอย่างนี้สาธารณสุขต่างนะคะ
แต่สิ่งที่เราเรียกผู้ประกอบการมาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ
ก็คือผู้ประกอบการไม่มาด้วยตัวเองจะมอบลูกน้องมา
มันก็เลยเป็นเหมือนกับให้ความรู้ไม่ตรง
ตามที่ที่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะให้
คือเจ้าของร้านต้องช่วยช่วยทางอบต.

เพราะว่าอบตของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่มีแค่ไม่กี่คน
คงจะดูทั้งวันไม่ได้อย่างนี้ค่ะเราก็
อย่างมากเราก็ให้ความรู้แล้วก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย
ในส่วนของเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมีคนเสิร์ฟอยู่แล้วแล้ว
เจ้าของร้านบางร้านก็จะนั่งอยู่ในร้าน
ก็ในส่วนนี้ก็พนักงานเขาจะเป็นคนดูแล
คุณติเราก็ไปถามต่อถึง
ครอบครัวของที่เขาสูญเสียลูกชาย
นะครับทางด้านของนายกิติวัฒน์ภูลนอกพ่อของในทิว
ก็มีการนำศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดศรีบุญเรืองบุตตาราม
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนว่ายน้ำเก่งนะ

ว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กแล้วสุขภาพก็แข็งแรงดี
ตอนที่รู้ว่าลูกชายจมน้ำรีบเดินทางไป

หวังอยู่ว่าลูกชายต้องรอดเพราะเป็นคนว่ายน้ำเก่ง
แต่สุดท้ายก็หมดหวังเพราะว่านะเสียชีวิตแล้ว

ก็พบว่าร้านไม่ได้มีมาตรการป้องกันอะไรเลย
เพราะอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็ไม่มี
นะฮะเจ้าหน้าที่เองในพื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ได้มีความพร้อมเหมือนกันนะครับ ไปดูเมื่อเช้า ซึ่งไปเชิญวิญญาณน้องเนี่ย
ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารในพื้นที่นะครับ
ในส่วนนั้นให้เข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาตรวจสอบบ่อยนะ
แล้วก็มีการซ้อม

เพื่อความปลอดภัยหรือการช่วยเหลือต่าง
ต่างนะครับในในจุดนั้นบ้างนะครับหนึ่งปีครั้งหนึ่ง
หรือว่าสองครั้งก็ยังก็ยังดี มีการดื่มเหล้าแล้วก็
เกิดความคึกคะนองเลยกระโดดลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำกัน
ครับอันนี้ผม บอกตรงเลยว่าลูกผมไม่ดื่มเหล้า เขาจะไปทำ
อย่างนั้นได้ไงเพราะว่าเขายังเรียนหนังสืออยู่เขา
ก็ยังไม่ไม่เคยดื่มเหล้าเลยนะอยู่กับผมเขาไม่เคย
ดื่มเหล้าแต่ว่าการโยนความผิดแบบนี้ผมว่าไม่ใช่เพราะ
เขายังเป็นเด็กแล้วเขาก็ไม่เคยดื่มเลย นะพ่อยืนยัน
นะลูกก็เป็นเด็กก็ไม่ได้ดื่มลงดื่มเหล้าอะไร
นะฮะส่วนบรรยากาศที่วัดนะฮะที่วัดหนองเด่นตำบล
เชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะฮะก็มีบรรดาเพื่อนนัก
เรียนก็คือเพื่อนของน้องบูมเนี่ยหลายร้อยคนนะครับไป
ร่วมพิธีชมนกิจแล้วก็มีญาติมีครอบครัวของบูมไป
นายคันชิตสุทธินะฮะก็เปิดเผย หลัง เกิดเหตุ เนี่ยนะฮะมาร่วมเคารพ เคารพ
บอกว่าทางร้านเองที่ลูกชายไปนั่งอยู่เนี่ยก็แสดงความเสียใจมานะฮะ
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยงานศพด้วยซึ่งจากการเสียชีวิตของลูกชาย
ก็ขอให้เป็นการเสียชีวิตแบบวิรบรุษแล้วกันนะเพราะว่าลงไปช่วยเพื่อนนะ
แล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนเลยถ้าจะลงไปเล่นน้ำ
ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเสื้อชูชีพต่างนานาห่วงยงห่วงยางนะฮะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้สูญเสียอีกไม่อยากจะให้ใครสูญเสียลูกชาย
เหมือนที่เขาเสียถึงแม้จะมีคนออกมารับผิดชอบก็ตามแต่มันก็ไม่คุ้มสิ่งที่เสียไปนะครับ
และการที่มีคนมากล่าวหาว่าลูกชายเขาเนี่ยนะฮะ ทำให้ ทุกอย่างมัน เสียหาย
บอกว่าลูกชายเขาเนี่ยไปในทางที่ไม่ดีดื่มเหล้าทำให้แบบเสียชีวิตแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าลูกชายเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแน่นอน
ส่วนร้านแพร่ต่างๆเนี่ยก็อยากให้มีมาตรการดูแลความปลอดภัยรวมทั้งเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยชีวิตต้องดีกว่านี้
ขณะที่อบตเองที่ดูแลร้านอยู่นะครับต้องตรวจสอบแพร่ต่างว่ามีความพร้อมหรือเปล่า
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
เด็ก ทุกคน ที่กำลังเจริญเติบโตมาว่าอ่า
การที่จะไปเล่นน้ำกับเพื่อนกับฝูงหรืออะไรก็ตาม
ควรจะมีเครื่องป้องกันให้มันรัดกลุ่มกว่านี้
แล้วก็อย่างที่ผมสูญเสียไปมันประเมินค่าไม่ได้เลยครับผม
จากไหนก็ตามถึงใครจะมารับผิดชอบเป็นมูลค่ามหาศาลผมก็รับไม่ได้
นะคะก็ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย
แล้วก็วันที่เกิดเหตุคือ น้ำเย็น น้ำลึกลมแรง ใช่ครับ

ใช่น้องเขาบอกว่าเห็นจังหวะจะถึงแพร่อยู่แล้วจะถึงแพร่อยู่แล้ว
ลมแรงพัดมาแพร่ขยับออกไปไกลอีกเรื่อย
คือจะถึงก็ไม่ถึงสักทีจะถึงก็ไม่ถึงสักทีแบบนี้ค่ะ
ก็ทำให้เสียน้องทิวกับน้องบูมนะฮะสองคนนะครับ
ส่วนบรรยากาศวันนี้ที่บริเวณหาดบางแสนสองร้านแพรริมน้ำ

ทั้งห้าสิบแพรยังเปิดให้บริการตามปกติ
นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปเรื่อย
ร้านแพร่แต่ละร้านก็จะมีพนักงานคอยโบกรถให้เข้าไปจอดที่หน้าร้าน
นักท่องเที่ยวก็ไปกินอาหารบนแพร่ลงเล่นน้ำกันอยู่
ก็มีแพร่ล่อง หกถึงเจ็ด ลำล่องอยู่ในเขื่อน
แล้วก็เปิดเพลงดังมาจนถึงริมฝั่ง
ก็เป็นไปตามที่วิถีที่เขาเปิดกันมาอะไรแบบนี้
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ